เพราะว่าบ้านเรามีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาสี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ย
เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะครับ
เพราะบ้านเรายังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
ปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็ประเทศไทย
ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้
ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง

ดังนั้นเราติดตามเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนกันสักหน่อยนะครับ
รวมถึงเมื่อวานี้มันเกิดเหตุการณ์ประทึกน้ำป่าไหลหลากขึ้น
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

เนี่ยหนีออกมาจากรถได้ทัน ก่อนที่รถที่มันค้างอยู่บนสะพานจะถูกน้ำซัดสะพาน ค่ะ

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ประทึกนี้กันนะครับ
นี่แหละครับโอ้โหเป็นภาพเหตุการณ์ประทึกนะคุณดูรถสิ

ไหลหลากเลยมาอย่างแรงเลยนะครับ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะเมื่อวานในช่วงเย็นมีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้
รวมถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย
ทะเบียนกไก่มมสามห้าสองเก้านครศรีธรรมราช
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปในภาพนี่แหละครับ
ถูกกระแสน้ำป่าพัดลงไปในคลอง
หลังวัดปากเจ้าหมู่แปดตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าสารา
ก่อนจะจมน้ำแล้วก็ช่วงท้ายของรถเก๋งเนี่ย
มันโผล่อยู่เหนือน้ำนี่แล้วก็ติดอยู่ริมตลิ่งแบบนี้
ดีไม่ถูกน้ำซัดไปทั้งคันเนี่ยนะฮะ
คนขับและผู้โดยสารในรถรวมสามคนมีเด็กห้าขวบอยู่ด้วย
คุณว่ารอดไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ว่าทั้งสามคนรอดออกมาจากรถได้ยังไงนะครับ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ปพนะฮะคือบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
ในพื้นที่สาขาท่าสาราเนี่ย
ก็ต้องใช้เชือกมัดกับตัวรถไว้กับต้นไม้
เพื่อไม่ให้รถถูกกระแสน้ำป่าพัดหายไป
แล้วก็พยายามช่วยกันดึงรถเก๋งกลับขึ้นมานะครับ
โดยใช้รถกระบะช่วยดึงขึ้น
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าจะกู้รถขึ้นมาได้อย่างทุลักทุเลนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้เองนะฮะ
เกิดน้ำป่าไหลหลากลงมาจากเทือกเขาหลวงแล้วก็ซัดถนนขาด

คือนางสาวยุพยาวชูช่วยอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งเป็นครูโรงเรียนวัดสะแก้วเป็นเจ้าของรถ
และเป็นคนขับรถคันเกิดเหตุเนี่ย
มาพร้อมกับอีกสองคนในรถ
ก็คือเพื่อนครูต่างชาติแล้วก็ลูกของครูต่างชาติวัยห้าขวบ
รวมในรถเก๋งคันนี้แล้วมีสามคนนะ
กลับมาจากการเยี่ยมบ้านนักเรียนในหมู่บ้านช่วงโควิด สิบเก้า
และมันต้องผ่านสะพานตรงนี้คุณ
คือคุณครูยุพยาวเปิดเผยบอกว่าสะพานนี้จริงแล้วมันชำรุดมานานแล้วนะ
แต่มีความจำเป็นต้องขับผ่าน
เห็นแล้วล่ะว่าฝนมันตกเห็นแล้วล่ะว่าสะพานชำรุด
แต่ถามว่าจะให้ไปเส้นทางอื่นได้ไหมไม่ได้แล้วก็ต้องมาเส้นทางนี้นะครับ
แล้วทีนี้ครับขับมาถึงกลางสะพานแม่เจ้าพระคุณคุณทำไมรู้ไหม
รถเนี่ยมันเกิดติดติดอะไรก็ไม่รู้อยู่บนสะพานติดอยู่เป็นเวลานานครับ
ทีนี้ครับครูยุบพยาวเจ้าของรถแล้วก็เพื่อนครูต่างชาติ
รวมถึงลูกเพื่อนครูต่างชาติวัยห้าขวบเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ทิ้งรถไว้ก่อนทิ้งรถไว้บนสะพานวิ่งหนีออกไปอยู่บนฝั่ง
เพียงไม่กี่วินาทีเกิดเหตุการณ์ประทึกนี่แหละครับ
น้ำไหลหลากมารุนแรงพัดสะพานพังเสียหาย
แล้วก็กระแสน้ำพัดเอารถตกลงไปในน้ำด้วย
จนเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
แสดงว่าทั้งสามคนรอดชีวิตออกมาอย่างวุดหวิดเลยนะคุณนะ
เอาเตือนสภาพอากาศอย่างที่บอกไปมรสุมปกคลุมในบ้านเรานะครับ
ก็ขอเตือนประชาชนเลยว่ายังมีฝนตกต่อเนื่อง
ฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออกนะครับ
ก็ตอนนี้ถ้าเช็คดูภาคตะวันออกแล้วนะครับ
ก็จะมีฝนตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ชมบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
นครศรีธรรมราชในพื้นที่เกิดเหตุนี้ก็ยังตกอยู่
ภาคกลางฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็ฟ้าครึ้มตลอดนะครับ

กรุงเทพมหานครวันศุกร์แบบนี้
ก็มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ